ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีกันความรักจะเดือดร้อนเพราะเรื่องรักใคร
หึงหวงช่วงชิงใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล
พบใหม่ทิ้งเก่าผู้หญิงจะพบถูกใจเป็นคนในเครื่องแบบ
นักกีฬา สถาปนิก วิศวกร
สุขภาพระวังท้องร่วงท้องเสียปวดท้องลำไส้อักเสบ
ผู้หญิงจะมีโรคเกี่ยวกับอวัยวะเพศมดลูก
ระวังอันตรายจากสารพิษ ยาฆ่าแมลง อุบัติเหตุทางน้ำ
การเงินมีลาบผลดีพอใช้การลงทุนหุ้นส่วนจะได้ผลดี
งานการทุกอย่างได้ผลตอบแทนดีรายได้เพิ่มขึ้นรายจ่ายลดลง
ปัญหาการเงินลดลงหรือหมดไป การงานจะเดินหน้าหรือเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว
มีงานเร่งด่วนที่ทำแทบไม่ทันผลงานจะปรากฏประสบความสำเร็จ
ก้าวหน้าเป็นช่วงขาขึ้น ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อัมพร
สำนักโหนอุตราศาสตร์อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช โฮโรสโคป